ใกล้เวลาที่คณะกรรมการร่างรัฐมนูลจะส่งร่างกฎหมายลูกที่สำคัญ
ไปให้สนชพิจารณามากขึ้นเท่าไหร่นะครับ
ก็มีความเห็นแล้วก็เสียงตอบโต้จากฝ่ายที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้มากขึ้นเท่านั้น
ทำให้บรรยากาศทางการเมืองกลับมาเข้มข้นขึ้นอีกครั้ง
จนมีวิวาทะระหว่างกันเกิดขึ้น
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นับเป็นความชัดเจนในการปรับหลักเกณฑ์การดำรงอยู่
และการพ้นสภาพของคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในการร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ
ว่าด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ตามเจตนารมณ์ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ที่แม้จะถูกมองจากฝากฝั่งของกรกต.
ว่าเป็นการวางโครงสร้างของกรกตอย่างฝันเฟื่อง
ไม่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้จริง
ทั้งการกำหนดคุณสมบัติที่สูงขึ้น

สร้างความไม่เป็นธรรมให้กับกรรมการชุดปัจจุบัน
ของทั้งกรกตและทุกองค์กรอิสระ
แต่นายมีชัยฤชุพันธ์ประธานกรทยืนยัน
กรทไม่ได้ฟุ้งซ่านหรือร่างตามอารมณ์
แต่ยึดหลักเกณฑ์ตามเสียงประชามติของประชาชน

ต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงของประเทศ

มีการขจัดการทุจริตและลงโทษอย่างรุนแรง

บังคับใช้กับทุกองค์กรอิสระ
ไม่ได้เลือกปฏิบัติเฉพาะกกต.

ซึ่งคิดในมุมมองของวิชาการ

ในเชิงของสิ่งที่อาจจะเป็นไปไม่ได้
หรือไม่มีผลในทางปฏิบัติอย่างแท้จริง
ดังนั้นอะไรก็ตามซึ่งเป็นข้อเสนอ
ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการปรับปรุง

ในฐานะที่เป็นกรรมการการเลือกตั้ง
ก็จะให้ความเห็นต่อสาธารณะนะครับ

ก็ต้องเรียนตามข้อเท็จจริงครับว่า
แม้จะมีการกำหนดคุณสมบัติเพิ่มเติมขึ้นมา

นะครับเพราะว่า ไม่ได้อยู่ในข่าย
ที่จะต้องหมดสภาพ
หรือพ้นสภาพจากการเป็นกรกต.
บังเอิญโชคไม่ดีหน่อยสำหรับกกต.
เพราะเป็นกฎหมายที่ต้องออกก่อนเพื่อน
แล้วก็มีความขยันขันแข็งส่งมาให้ตามกำหนดเวลา

เพราะฉะนั้นก็เป็นเสมือนหนึ่ง ตัวต้นแบบ
เพราะฉะนั้นก็ความไม่สบายใจความอึดอัดขัดข้องใจ

แต่จริงๆแล้วเรื่องใดที่เป็นหลักสำคัญ
เราก็วางเกณฑ์ที่จะใช้อย่างเดียวกันทั้งสิ้น
เช่นในเรื่องการคงอยู่หรือการไปของคณะกรรมการองค์กรอิสระ
ถ้าเราใช้กับกกตอย่างไร ทุกองค์กรอิสระรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญ
ก็จะใช้อย่างเดียวกัน
ขณะที่เวทีสัมมนารับฟังความเห็นร่างพระราชบัญญัติ
ประกอบรัฐธรรมนูลของกรท ที่มีตัวแทนจากหลายฝ่ายเข้าร่วม
ส่วนใหญ่สนับสนุนแนวทางของกรท โดยเฉพาะการยุบกกตจังหวัด
อย่างนายนิกรจำนงแก่นำพักชาติไทยพัฒนา
ที่เห็นด้วยให้มีคณะผู้ตรวจการการเลือกตั้งแทนกกตประจำจังหวัด
และบางส่วนอยากให้มีกรรมการเฉพาะกิจจากผู้พิพากษาหรือองค์กรยุติธรรม
วินิจฉัยชี้มูลความผิดแทน
แตกต่างจากเวทีรับฟังความเห็นของจังหวัดอุบลราชธานี
ที่ยังเสนอให้คงบทบาทหน้าที่ของกรกตจังหวัด
ในการจัดการเลือกตั้งในทุกระดับต่อไป
และมีอำนาจชี้ขาดความผิดของผู้ลงสมัคร
โดยไม่ต้องรอให้กรกตกลางเป็นผู้พิจารณา
แต่ยังต้องอยู่ภายใต้กำกับการดูแลของคณะกรรมการที่มาจากภาคประชาชน
เพื่อขานอำนาจของกรกตจังหวัด
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน